นี่ก็โจรเหมือนกันค่ะแสบมากเลยเพราะว่าไปขโมยแบตเตอรี่ชุมสายอินเตอร์เน็ต
ทั่วเกาะภูเก็ตกว่า เก้าสิบ จุดมูลค่าความเสียหายนับล้านค่ะ
ดูนะคะภาพกล้องวงจรปิดจับภาพได้ก็คือมีรถเก๋งขับมาจอดเห็นไหม
จากนั้นก็มีชายคนนึงเดินลงจากรถมาเลยแล้วไปขโมยเอาแบตเตอรี่ตู้ชุมสายอินเตอร์เน็ตน่ะ
หลังจากนั้นก็ขับรถหลบหนีไป หนีไปเลยค่ะแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลกำมลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ล่าสุดตำรวจสามารถตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วที่บ้านพัก
ชื่อว่านายสหชาญจุนาพงศ์อายุสามสิบเก้าปีคนนี้ ตรวจค้นที่บ้านพัก พบเครื่องกระสุนปืน
จุดสามสองจำนวนหนึ่งนัด แล้วแบตเตอรี่ยี่ห้อหนึ่งขนาดสิบสองแอมป์สีดำอีกหนึ่งลูก
ซึ่งคล้ายกับทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปจากตู้ชุมสายอินเตอร์เน็ตที่อยู่ภายในตรง
แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ชนิดต่างเยอะแยะมากมายใช้คำนี้
พร้อมกับมีรถเก๋งคันที่ใช้ก่อเหตุที่ในคลิปกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
จากการสอบสวนนายสหชาญผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยก่อเหตุ
ขโมยแบตเตอรี่ตามตู้ชุมสายอินเทอร์เน็ตในหลายพื้นที่มาแล้วหลายครั้งด้วย

ใช่ชำนาญมากเพราะว่าขโมยได้รวดเร็วมาก
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่านายสหชาเนี่ย
ก่อเหตุไปแล้วประมาณเก้าสิบจุด
แล้วคุณมูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณนะกว่าสองล้านบาทนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะต้องมีการตรวจสอบนะคะ
สอบสวนแล้วขยายผลต่อว่านายสหชาญเป็นผู้กระทำคนเดียวไหม

หรือมีผู้ร่วมกระทำความผิดด้วยหรือไม่
อันนี้ขึ้นอยู่กับพยานและหลักฐานอีกครั้งเดี๋ยวขยายผลกันต่อนี่เรื่องใหญ่นะ

เพราะว่าขโมยไปเนี่ยเก้าสิบจุด แล้วมูลค่าความเสียหายเป็นล้าน